น่าจะเป็นไปได้ว่าประเทศไทยมีพระพุทธรูปมากกว่าประเทศอื่นๆในโลก
มีทั้งขนาดจิ๋วถึงขนาดใหญ่โต
และสร้างจากวัสดุต่างๆเช่นศิลา ปูน ไม้ งาช้าง สำริดเป็นต้น
พุทธศาสนิกชนในประเทศไทยเชื่อว่าการสร้างพระพุทธรูปนั้นส่งผลในทางกุศลบุญอย่างมาก
จากหนังสือเชียงใหม่ปันนาชาดกได้จารึกกล่าวไว้ว่า
ผู้สร้างพระพุทธรูปจะเป็นผู้มีรูปงามมีฤทธิเดชมากมียศศักดิ์ไม่มีโรคอายุยืนมีทรัพย์มากและจะบรรลุนิพพาน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน